ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็สรุปจำนวนของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บออกมา
รวมทั้งย้ำให้ทุกหน่วยงานทุกทีมแพทย์นั้น
ได้เฝ้าระวังแล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ
โดยในแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
สั่งการให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
แล้วก็ผู้มนวยการโรงพยาบาลทั้ง แปด จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้
ประกอบไปด้วยประจวบคลีขันพังงาภูเก็ต
ระนองนครศรีธรรมราชสุราธานีตรัง และก็ที่กระบี่
เตรียมความพร้อมทั้งกำลังคนและก็เครื่องมือทางการแพทย์
เพื่อดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดในหลายพื้นที่
พร้อมทั้งได้ตั้งวอลูมเพื่อให้การประสานงานเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขสรุปผลการดำเนินการ
ในการดูแลรักษาผู้บาดเจ็บจากเหตุระเบิดและไฟไหม้
ขณะนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน สามสิบหก คน และก็เสียชีวิต สี่ คนนะครับ
เป็นแบบนี้นะครับจังหวัดตรังมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน
จังหวัดประจวบคลีขันเสียชีวิตสองคนบาดเจ็บยี่สิบห้าคน
จังหวัดสุราธานีเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสามคน
และจังหวัดภูเก็ตบาดเจ็บหนึ่งคน
สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนนั้นเป็นคนไทยทั้งหมด
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนไทย ยี่สิบหก คน
แล้วก็เป็นคนต่างชาติถึงสิบคนด้วยกันครับ